ท่านผู้ชมครับที่ลบบุรีครับตีสองที่ผ่านมาไปดูรถตู้นะ
รถตู้ของคุณลุงมานพนี่ฮะอืม
ไฟไหม้แบบวอดทั้งคันนะครับคือลุงแกขับไปขับไปเรื่อยเรื่อยเนี่ย
ปรากฏว่ามันไปถึงทุ่งนาฮะค่ะ
แล้วรถเนี่ยไปติดอยู่กับคันนาแกก็พยายามเร่งเครื่องยนต์นะครับ
ทีนี้พอเร่งเครื่องยนต์มันติดกับคันนาล้อมันก็หมุนไง
พอล้อมันหมุนมันก็หมุนฟรีฟู้ดมันก็เสียดสีกับฟางข้าว
จนเกิดความร้อนแล้วไฟลุกไหม้ขึ้นมาเท่านั้นแหละฮะ
ทั้งคันครับถามลุงว่าเอาลุงทำไมลุงไม่โทรแจ้งใครมาช่วย
ลุงบอกโทรศัพท์มือถืออยู่ในรถ มันก็ไม่รู้จะ
จนรอจนเจอชาวบ้านแถวนั้นเขาออกมาส่องหาหนูกันเนี่ยถึงขอความช่วยเหลือนะครับ
ตีหนึ่งกว่าเกือบตีสองครับทุกผู้ชมครับที่บ้านหมี่นะฮะที่ลบบุรีนะครับ
เหตุการณ์นี้นะครับรถคันนี้เป็นรถของนายมานพทัพฤทธิ์นะครับ
อายุหกสิบห้าปีนะฮะนี่ฮะกลางทุ่งนาในพื้นที่หมู่หนึ่งตะบนสนามแจงอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีนะครับ
นายมานพเนี่ยลุงมานพเนี่ยนะฮะบอกว่าขับรถคันนี้มานะครับ
เป็นรถรับส่งพนักงานบริษัทแห่งหนึ่งนะครับก็ขับออกมาจากตะบนวังเพลิงอำเภอโคกสำโลง
สักตีหนึ่งจะออกไปรับพนักงาน แต่ไม่รู้ว่าขับเลยหลงมาถึงบ้านหมี่ได้ยังไง ค่ะ
ทีนี้ลุงก็มันมืดไงลุงก็ขับวกไปวนมาหาทางออกไม่เจอหาไปหามา
ไปถึงกลางทุ่งนาถึงกลางทุ่งนาไปติดคันนามันมืดสนิทไม่รู้จะทำยังไง
เร่งเครื่องเพื่อจะให้มันหลุดจากคันนาล้อหมุนฟรีเสียดสีฟางข้าวที่ทุ่งนาเนี่ยฮะ
ไฟลุกพลึบขึ้นมาเลยพยายามใช้น้ำดื่มในรถเนี่ยมาราดดับไฟแต่เอาไม่อยู่
ไฟมันลุกไหม้อย่างรวดเร็วสุดท้ายต้องวิ่งหนีออกมาฮะ
โทรศัพท์มือถือก็อยู่ในรถขอความช่วยเหลือจากใครไม่ได้
หลงหลงมา หลงมาเลยมาบ้านหมี่แล้วก็จะหาทางกลับรถใช่ไหม
จะกลับ ลุงจะหาวิธีกลับไปตลาดโคกสำโรงไง
หรือก็ลุงยังอยู่ในเขตนอกไอ้ สำโรงติดดินไง โคกสำโรงอยู่ อ๋อติดแหนบติดดิน

มันมีน้ำอยู่ขวดลุงก็ไปลาด

ไม่อยู่หรอก อ่า
นี่ฮะทางบริษัทต้นสังกัดของลุงบอกว่าปกติแล้วทุกวันเนี่ยตอนตีสี่
แกต้องมารับรถนะฮะบริษัทอยู่ที่อำเภอโคกสำโลงลบบุรีนะครับ
แล้วก็ไปรับพนักงานในเขตพื้นที่ตามที่แกต้องรับผิดชอบดูแล

แต่ว่าอาจจะมีอาการหลงลืมหรือเกิดอะไรยังไงขึ้น
นะครับเอาเป็นว่าก็ต้องไปดูเรื่องของสาหงสาเหตุกันต่อไป

ลุงก็ปลอดภัยก็โชคดีนะฮะยังหนีไฟออกมาได้ทันนะครับ